มาดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะเป็นเหตุการณ์
ผู้ชายอายุสี่สิบหกปีค่ะไปคว้าสักกระเบือค่ะทุบเบียร์
กระทั่งเมียเนี่ยตายคาบ้านเลยนะคะสาเหตุ
แค้นใจโกรธเนี่ยสุดท้ายก็ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภคิชกูธจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปพบกับนายสนิทผันผายอายุสี่สิบหกปี
เป็นคนก่อเหตุยืนมอบตัวนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาที่ไปฆ่าเมียตัวเองก็คือนางจันทิมาเจ็กทองคำอายุ สี่สิบสี่ ปี
ตอนแรกนายสนิทอยู่ในสภาพเมาไม้พูดจาวกไปวนมา
พร่ำบอกว่าเมียเนี่ยมีชู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์นะคะ
ก่อนที่ตัวเขาเองเนี่ยพอสักพักหนึ่งเนี่ยนะ
นี่คุณดูสิใช้สากกระเบือซึ่งเป็นสากไม้แบบนี้ทุบเมียนะคะ
สุดท้ายนายสนิทสารภาพบอกว่าอยู่กินกับนางจันทิมาได้ประมาณสี่เดือน
เมื่อสามวันก่อนผู้ตายหายออกไปจากบ้าน
แล้วก็กลับมาอีกทีก็คือช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตัวเขาเองพยายามที่จะเค้นถามความจริงว่าไปไหนไปกับใคร
ในที่สุดนางจันทิมาเมียรักยอมบอกว่า
ดื่มเหล้ากับเพื่อนมาจนเมา
เมาเสร็จแล้วก็ไปได้เสียกับเพื่อนชายที่นั่งดื่มกินในวงเล่า จนทำให้นายสนิท
รู้ความจริงโกรธค่ะ โกรธสุดท้ายตัดสินใจตบตีเมียนะคะ อันนี้จบไปเป็นวันๆกระทั่งรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งไปซื้อเหล้ามาค่ะมานั่งดื่มกิน ค่ะ
สุดท้ายเมาเมาแล้วก็ไปมีปากเสียงกับเมียอีกครั้งด้วยเรื่องเดิม
เพราะว่ายังโกรธแล้วก็แค้นใจสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตัดสินใจชกหน้าเมียจนล้มจากนั้นก็วิ่ง
หยิบสากไม้สำหรับตำน้ำพริกในครัวค่ะ
อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมศักดิ์อันนี้แหละตีที่ท้ายถอยตีไปที่ลำตัวของเมีย
หลายต่อหลายครั้งจนเมียเนี่ยแน่นิ่งไปสุดท้ายพอเห็นแหมท่าจะไม่ดีแล้ว
ตัดสินใจโทรศัพท์บอกญาติแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
คือก็ไม่ได้คิดจะหนีไปไหนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงคนก่อเหตุกันหน่อยค่ะ ทำร้ายเขา มีชู้ เพราะอะไรครับสาเหตุอะไรฮะ คือ ครับ เมียมีชู้ พูดแบบนี้คงไม่ตายนะไม่พูดมากหรอก เราได้ใช้อะไรทำร้ายเขา
นี่ไง กำปั้น แล้วก็ สากกระเบือ กำปั้นเท้า สากกระเบือเนี่ยไม้ที่พลิก รู้วิชารับผิดชอบ เขาไม่หนีนะเขายืนรอมอบตัว มอบตัวผมมอบตัวเลยผมไม่เอาผมไม่หนี อืมเนี่ยนะคะ

มอบตัวเองนักเลงพอจากการสอบสวนนะคะตำรวจทราบว่า
ผู้ก่อเหตุแล้วก็นางจันทิมาเนี่ยมักจะชอบดื่มเหล้า
แล้วก็มักทะเลาะตบตีกันเป็นประจำคาดว่าคนก่อเหตุ
ก็คือนายสนิทคงเกิดอาการหึงหวงประกอบกับความเมา
แล้วก็ความแค้นใจจึงตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น
หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็คุมตัวนายสนิทไปสอบสวน
สอบถามข้อได้จริงเพิ่มเติมที่โรงพักพร้อมกับส่งศพนางจันทิมา
ให้แพทย์โรงพยาบาลเขาคิชกูธชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ